กำลังจัดเรียงเลยยังไม่เสร็จดี

อ่านพร้อมคุณผู้ชมเลยแล้วกันวันนี้นะครับ

เสาร์นี้เหมือนกัน ส่งท้ายปีในบ้านเราแต่ว่าสนามอื่นที่ประเทศอื่น
ก็ยังมีการจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่องนะครับ
เดี๋ยวจะมีโอกาสพูดกับทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ

หลังจากที่ไปถึงทางบุรีรำแล้วก็ลงฝึกซ้อม
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้ก็เก็บตัวกันมามากกว่าสองสัปดาห์นะคะ
ซึ่งพิชาอุทราค่ะดาวเตะริมเส้นจากพัทยายูไนเต็ด
ซึ่งก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนะคะทั้งในต้นสังกัด
เข้ารอบสุดท้ายในศึกชิงแชมป์เอเชีย
แล้วก็คว้าเหรียญทองซีเกมด้วยก็บอกว่า
หมายในการแข่งขันทวนาเมนต์นี้ก็คือจะต้องเข้ารอบชิงชนะเลิศให้ได้
ส่วนคู่แข่งก็ยังไม่ได้รู้ข้อมูลมากนักนะคะ
เพราะว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแน่นอน
ที่จะได้เจอกันรายการนี้ก่อนที่จะได้เจอกันอีกครั้ง
ในศึกชิงแชมป์เอเชียค่ะซึ่งก็น่าจะทำให้ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
ทีมชาติไทยแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็เรียนรู้อะไรได้มากขึ้นเยอะนะคะ
ส่วนเพื่อนร่วมทีมก็บอกว่าชุดนี้เล่นด้วยกันมานานแล้ว
มีความเข้าขารู้ใจกันเป็นอย่างดีก็ถือว่าเป็นจุดแข็งที่จะพาทีมสู่ความสำเร็จค่ะ
วันที่ เก้า ธันวาคมนะคะเวลา ยี่สิบ นาฬิกาจะเจอกับญี่ปุ่น
ธันวาคมเวลาเดียวกัน ยี่สิบ นาฬิกาเจอกับเกาหลีเหนือค่ะ
และวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะรอบชิงอันดับที่ สาม แข่งขันเวลา สิบหกนาฬิกา
ส่วนนัดชิงชนะเลิศนะคะสิบห้าธันวาคมเช่นเดียวกันเวลายี่สิบนาฬิกา
และตอนนี้สายพร้อมแล้วนะครับมาออกรายการของเราเมื่อสัปดาห์ก่อน
ตอนนี้ก็อยู่ที่บุรีรำก็ยังให้เกียรติเหมือนเช่นเคยนะครับ

สวัสดีครับ ครับ
โย่งครับสรุปแล้วตัวผู้เล่นนะครับตอนที่ไปที่บุรีรำเนี่ย
เหลือทั้งหมดกี่คนนะครับก่อนที่มีการตัดตัว
ตอนนี้เราเรามีผู้เล่นทั้งหมด ประมาณยี่สิบหกคนครับเราต้องตัดอีกสามคนนะ
แล้วตอนนี้มี ยี่สิบสาม คนในใจแล้วหรือยังคะ?
ก็น่าจะมีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องปรึกษากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็คือ เดี๋ยวทางโซลันก็จะมาคุยแล้วก็น่าน่าจะลงตัวแล้วครับ
ครับถามเรื่องการตัดตัวสักนิดนึงครับพี่โย่ง
คือเราเอาไปเนี่ยก็คือกะว่าโอเคใครไม่ได้ไปต่อ
ก็คือสามคนนั้นจะไม่เล่นเลยถูกไหมครับไม่ต้องลองแล้วถูกไหมครับ

ทัวร์นาเมนต์นี้เสร็จเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็จะใช้ ยี่สิบหก คนเนี่ยมา

พูดถึงการที่ การมานักเตะใหม่ด้วยที่มา
จักริดเวทพิรมค่ะที่ตอนนี้กลับมาสมทบกับทีมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
จักริดเขาดูมั่นใจขึ้นนะครับ เพราะว่าการที่ได้ไปเล่นที่ญี่ปุ่นนี่มันมันถือว่าเป็น
เป็นก้าวแรกของของการเล่นฟุตบอลอาชีพที่ที่ ที่เกรดสูงกว่าบ้านเรานะครับในในระดับเยาวชนนะครับแล้วก็อย่าง ครับ
ตอนที่ลงไปซ้อมนี่เขามีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็แสดงให้เห็น
คือจักริดเคยอยู่กับเรามามาครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ แต่ว่ากลับมาครั้งนี้คือความแตกต่างมันเห็นได้ชัด ใช่ครับ
อืม ครับผม อ๋อ วิธีวิธีคิดในการเล่นหรือว่าแล้วสภาพความฟิตคือมันมันแตกต่างเห็นเห็นชัดเลยใช่ไหมฮะ แล้วก็ เออผมว่า
ว่าความฟิตนี่คงคงจะเท่าๆกับเรานะครับเพราะว่าอาจจะดีกว่าเด็กชุดนี้ด้วยซ้ำ
เพราะว่าเขาเล่นมาต่อเนื่องแต่ว่าเด็กชุดนี้คือลีกลีกเราจบแล้วใช่ไหมฮะ นะครับ ค่ะ อืมครับ
แต่ว่าที่ที่เห็นโดยโดยรวมนี่คือดีขึ้นมากนะครับ
ก็มีตัวเลือกเยอะขึ้นแล้วกันอย่างอีกหนึ่งคนการการนารินนี่มาไหมครับที่มีข่าวว่าเรียกมา
สิ่งที่ต้องมีการปรับกันซึ่งจะใช้
ในเกมเจอกับญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเหนือที่ทางโค้ชโย่งเคยบอกไว้ก่อนนี้แล้ว

รายการนี้เนี่ยลองทีมแล้วคิดว่าก็มั่นใจใช่ไหมครับว่าจะมีโอกาส
คืออย่างน้อยเนี่ยคือโซลันบอกว่าอยากจะเป็นแชมป์ในรายการเอ็มร้อยสิบครับ
แต่ว่าส่วนตัวโค้โย่งพูดคุยกันทั้งหมดภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับ
เออผมจริงๆแล้วผมผมผมเห็นตัวนักเตะที่มาซ้อมแล้วก็ ดูแววตาความมุ่งมั่นนี่เราเราเราก็มั่นใจนะครับว่า ว่าว่า ครับ
ว่าในรุ่นเนี้ยจริงๆแล้วมัน คือในชื่อชั้นมันอาจจะต่างกันแต่ว่าผมว่าพอลงมาเล่นจริงๆแล้วเล่นในบ้านด้วยเนี่ย
มันอาจจะเล่นด้วยกันสูสีนะครับ
เอาเป็นว่ามีลุ้นอะ ติดตามแล้วกันแล้วการตัดตัวคือพรุ่งนี้ใช่ไหมครับตัดตัวเหรอยี่สิบสามคนถูกไหมครับ เออ

เดี๋ยวลองประกาศเอาละครับขอบคุณพี่โย่งมากเลยนะครับให้เกียรติให้สัมภาษณ์นะครับ

ส่งกำลังใจให้กับน้องกันต่อไปนะคะ